พลเรือเอกประวิทย์รุจิเทศผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน
เป็นผู้แทนพระองค์เป็นประธานในพิธีทำบุญรวมดวงใจก้าวไปด้วยกัน
ที่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลเทอร์เวนตี้วันนครราชศรีมานะครับ
วันนี้กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อแปดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ต่อเนื่องถึงเช้าวันอาทิตย์เก้ากุมภาพันธ์
ก็เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับร้านค้าต่างนะฮะ
หรือว่าชาวโคราชนะครับ หลังจากที่ผ่านประสบการณ์ร่วมกันมา
มีพิธีตักบาทเข้าสารอาหารแห้งพระพิสุสงฆ์สวดนพเคราะห์
พิธีบายสีสู่ขวัญเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่กันนะครับ
ทั้งพนักงานของห้างด้วยนะครับ มีชาวโคราชมาร่วมกัน
ทำบุญมาให้กำลังใจกันหมื่นกว่าคนนะฮะ
ผู้บริหารของศูนย์การค้า นิมนต์พระสงฆ์สองร้อยสิบเก้ารูปนะครับ
ที่มาทำพิธีนะฮะมาจากทั่วทั้งจังหวัดนครราชศรีมา
ทางศูนย์การค้า Terminal Twenty One บอกว่า นิมนต์พระมา สองร้อยสิบเก้า รูปเนี่ย
ก็เนื่องจากเลข ยี่สิบเอ็ด สองหนึ่ง ของ Terminal Twenty One
แล้วก็เลขเก้าเลขเก้าคือเลขจำนวนของเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองโคราช
ก็เลยเป็นสองร้อยสิบเก้ารูปนะครับ
ทางคณะผู้บริหารก็มีชาวโคราชที่มาร่วมด้วยนะครับ
นำอาหารมาใส่บาทกันมาทำบุญที่ห้างในวันนี้
ตั้งแต่ชั้นล่างนะ
แต่บางร้านก็ยังมีผ้าคลุมเอาไว้ยังต้องรอการปิดซ่อมแซมบ้างนะครับ
เต็มพื้นที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ยังเปิดไม่ได้
เพราะว่ามีห้องเย็นอยู่สองห้องที่เป็นห้องที่โอ้โหตัวประกันอยู่เยอะ
แล้วคนร้ายก็มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมานั่งประจำการอยู่ด้านหน้านะฮะมาตั้งโต๊ะอยู่นะครับ
บางร้านก็เปิดแล้วนี่ก็จัดโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับในวันนี้
เพื่อชาวโคราชเลยที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะฮะชาวโคราชก็มาซื้อของกันเยอะวันนี้
ใช่ไปกันเยอะมากค่ะ ใช่เพื่อทำให้เห็นว่าเราต้องร่วมใจกัน
ใช่ ในการก้าวเดินต่อไปอ่าร้านค้าที่เขาเปิดเนี่ยนะโอ้โห
ลดราคากันแบบมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณเขียนมาสอน อืม
เสื้อผ้ารองเท้านะครับหรือถ้าเป็นร้านที่เขาเป็นร้าน
ก็เหมือนเป็นการทำบุญไปด้วยในตัวนะคะ ก็นอกจากทำบุญแล้วก็เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่เสียชีวิตด้วย
บอกว่าทางห้างตอนนี้พร้อมให้บริการแบบเต็มรูปแบบนะฮะ
ก็ต้องไปจัดการให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ก็จะปรับพื้นที่แบบว่าปรับใหม่หมดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไป

เพราะว่าจุดนี้มีโซนห้องเย็นที่คนร้ายก็ถูกวิสามัน
มีผู้ที่เป็นตัวประกันก็ถูกยิงเสียชีวิตหรือว่าบาดเจ็บตรงนี้
เดี๋ยวจะเปลี่ยนรูปแบบแบบให้ใหม่หมดไปเลย แต่ก็จะ ทำแบบให้เสร็จโดยเร็วที่สุด อืม ค่ะ
ห้างเองบอกว่าทางห้างก็มีมาตรการเยียวยาให้ด้วยนะคะ
สำหรับผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวมถึงร้านค้าที่อยู่ภายในห้าง
อบเงินการศึกษาให้กับลูกของผู้เสียชีวิตคนละห้าหมื่นบาท
จะยกเว้นค่าเช่าพื้นที่ร้านค้าทั้งหมดกว่าห้าร้อยรายหนึ่งเดือนเลยนะคะไม่ต้องจ่ายค่าเช่า
ผู้บริหารของห้างบอกว่าขอบคุณทุกหน่วยงานที่มีส่วนช่วยเหลือในการช่วยชีวิต
ประชาชนที่ติดอยู่ในห้างในวันเกิดเหตุหลังจากนี้ก็จะเพิ่มมาตรการในการดูแลความปลอดภัยให้มากขึ้นค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานายวิเชียรจันทรโนไทยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
พร้อมทั้งข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนชาวโคราช
เป็นการเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับชาวโคราช
หลังจากผ่านเหตุการณ์อันเลวร้าย
อนุสวรีเท้าสุรนารีแล้วก็สวดขอขมานี่ค่ะ
เนื่องจากเป็นความเชื่อของชาวโคราชนะคะ โศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากก่อนหน้านี้มีคน
ท้าวสุรนารี ซึ่งถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ก็เลยมีการจัดพิธีขอขมา เพื่อให้ท่านปกปักรักษาชาวโคราช และช่วยผู้ที่ได้รับบาดเจ็บที่ยังคงอยู่โรงพยาบาล

ครับ ก็เป็นสร้างขวัญกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
ส่วนเรื่องของคดีความนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของคดีเนี่ยจากเหตุการณ์นี้
พลตมตรีอัครเดชพิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามบอกว่า
ตอนนี้ทางจังหวัดนครราชศรีมานะครับได้แต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาหนึ่งชุด
เพื่อทำคดีนี้มีตำรวจพิสูจน์หลักฐานเก็บปลอกกระสุนปืนและหลักฐานอื่นครบหมดแล้ว
จากนี้ไปก็รอการ ตรวจอย่างละเอียดที่จะต้องมีผลออกมาก่อนนะครับ
แล้วก็เตรียมพื้นที่ชั้นสี่ของห้างเอาไว้นะฮะห้าง Terminal Twenty One
เพื่อเป็นสถานที่สอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะฮะ
เพราะว่าทางตำรวจแล้วทางคดีเนี่ยเขาต้องสรุปเขาต้องสรุปสำนวนคดีนะฮะ
ว่ามันมีจุดเริ่มต้นแบบไหนก่อเหตุยังไงมีใครเสียหายมากน้อยแบบไหนอะไรยังไง
รวมทั้งจุดในห้องวิสามันคนร้ายตรงจุดนั้นด้วยนะครับ
คือทุกศพที่เสียชีวิตเนี่ยตำรวจเขาต้องสรุปสำนวนคดี
ว่าเสียชีวิตจากอะไรกระสุนแบบไหนคนร้ายก่อเหตุยังไง

ก็คือคนร้ายถูกวิสามันหนึ่งศพ
กับอีกสองศพคือประชาชนผู้บริสุทธิ์

ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดจากลักษณะแบบไหนอะไรยังไง

ตำรวจจะสอบปากคำทั้งญาติของผู้ต้องหาเพื่อนร่วมงาน
ญาติของคู่กรณีของคนก่อเหตุ
ที่เป็นผู้บังคับบัญชากับแม่ยาย